คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปฟังเพลงพร้อมกับคุณสืบสกุล
ชวนไปติดปีกความรู้สู่นอกห้องเรียนกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
นี่คือโครงการดีที่จะพัฒนาเด็กไทยนั่นเองค่ะ
โดยพัฒนาเยาวชนไทยเนี่ยนะคะเรื่องของการเสริมสร้างการเรียนรู้
รวมถึงทักษะที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ
กิจกรรมดีนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้น
และก็มีพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการเปิดโครงการติดปีกความรู้สู่นอกห้องเรียนนะคะ
เปิดเผยว่าจากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะยกระดับคุณภาพ
รวมถึงมาตรฐานของแหล่งเรียนรู้ของไทย
ให้สามารถบริการด้านองค์ความรู้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ทั่วถึงให้ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงแหล่งเรียนรู้
จึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการบูรณาการด้านพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ขึ้นค่ะ
เพื่อเดินหน้าส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชนไทย
เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งติดอาวุธทางปัญญาให้กับเยาวชน
เปิดตัวโครงการค่ะจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน
คือติดปีกความรู้สู่นอกห้องเรียน
นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำรวมถึงให้ความสำคัญตลอดมาเลยนะคะ
ซึ่งจะมีการบูรณาการความรู้ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์
เน้นให้ผู้เรียนสามารถนำไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน
ควบคู่กับการเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมีรถรักเรียนค่ะ
รถนี้จะเป็นรถที่เคลื่อนที่แล้วก็สัญจรไปยังโรงเรียนต่างๆ
เป็นการถ่ายทอดสาระความรู้ผ่านการนำเสนอที่สนุกสนาน
แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เห็นไหม
พอมีกิมมิกมีอะไรแบบนี้เนี่ยเด็กเขาก็จะสนใจแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้
ใช่นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการในการนำเสนอให้เด็กเขาอยากรู้อยากเข้าใจ
แต่สมัยนี้คุณครูเขาก็พยายามคิดค้นวิธีการต่าง
เอาไอเดียต่างไม่ใช่การเปิดหนังสือแล้วก็นั่งอธิบาย
เพื่อนครูของดิฉันเนี่ยโอ้โหหามาตรการเลยนะคุณ
ทำเกมโชว์บ้างแข่งกัน
ในห้องเรียนแล้วก็เด็กเขาก็อยากรู้เขาอยากเรียนไงคะ